คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะคะที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะโอ้โหคุณยายวัยหกสิบปีใจสลายร้องไห้จนเป็นลม
คือคุณยายเนี่ยต้องออกไปรับจ้างถอนมันสัมปะหลังฝากหลานชายวัยสองขวบเอาไว้กับหลานสาวอีกคนนึง
หลานสาวเนี่ยอายุสิบเก้าพอคุณยายกลับมาอ้าวหลานชายวัยสองขวบหายไปไหน
อ่านี่คือคุณยายร้องไห้จนเป็นลมแบบนี้เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ
ไปเจอหลานชายวัยสองขวบเสียชีวิตโอ้โหเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำ
นี่ค่ะกู้ภัยนำร่างน้องขึ้นมา แล้วมันเป็นภาพที่น่าเศร้าใจมาก
ปืนของเล่นเด็กอะค่ะก็ลอยอยู่ข้างข้างศพน้องนะคะครับ
ตำรวจภูทรหนองหงเจ้าหน้าที่กู้ภัย ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะ
เด็กชายวัยสองขวบค่ะจมน้ำเสียชีวิตที่บ้านหนองเต็ง
อำเภอหนองหงจังหวัดบุรีรัมย์สระน้ำตรงนี้ห่างจากหมู่บ้านประมาณสามร้อยเมตรค่ะ
น้องนิวนะคะอายุแค่สองขวบนะคะก็ลอยอยู่ในสระน้ำ
ข้างศพก็มีปืนของเล่นลอยอยู่ด้วยคุณยายของน้องค่ะ
คุณยายสวัยสุภาษิตอายุหกสิบปี คุณยายคือเป็นลมไปเลยนี่นะคะ
ครับเป็นลมเลยร้องไห้จนเป็นลมตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่บอกว่าน้องนิวน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วนะคะ
เพราะว่าศพคือลอยขึ้นเหนือน้ำแล้ว
พอตรวจสอบอย่างละเอียดตามร่างกายของน้องไม่มีบาดแผลการถูกทำร้าย
ฝากน้องนิวเอาไว้ให้ยายเลี้ยง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยยายก็ฝากเอาไว้กับหลานสาวอีกคนนึง

ยายเองก็ไปรับจ้างถอนมันสัมปะหลัง

ก็ถามหลานสาวว่าน้องนิวไปไหน

สุดท้ายน้องนิวเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำ
หลานสาวที่ดูแลน้องนิวนะคะก็บอกว่า
คือเธอไปจ่ายค่าน้ำ

น้องไว้ น้องเพิ่งตื่นค่ะหนูว่านั่งรออยู่ตรงนี้ก่อน อ๋อน้องตื่นแล้วเราบอกน้องว่านั่งรอก่อน

คิดว่า น้องไปเล่นหนูก็เลยเดินตามหาตรงนี้ตรง อืม
ตามหาอยู่ใช่ไหมตามหาไปทางนี้ทางนี้แต่ไม่เจอเนอะ

คุณปิยชาติคงถิ่นทีมข่าวของเรา

ไปเจอกับกู้ภัยมูลนิธิกู้ภัย

บ่อน้ำกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านค่ะ

ญาตินำของมาเส้นไหว้นะคะวางไว้ที่ริมบ่อน้ำ

มีน้ำดื่มขนมทูบเทียน
อินบุรีรำบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนห้าโมงครึ่งอะค่ะคือช่วงเย็นนะคะได้รับแจ้งว่าเด็กจมน้ำ ก็รีบเดินทางมาตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นบ่อน้ำของชาวบ้านนะคะ
บ่อเนื้อที่ประมาณหนึ่งงานอยู่ติดถนนเลยค่ะ
ตอนที่กู้ภัยไปถึงคือเด็กเสียชีวิตแล้ว
ศพอยู่ห่างจากบ่อแค่เมตรเดียว
น้ำลึกประมาณเมตรกว่าคือระดับเอวของผู้ใหญ่นะคะ
ข้างศพมีปืนของเล่นลอยอยู่ด้วย
ชาวบ้านบอกว่าเด็กที่เสียชีวิตคือชอบไปเล่นแถวนี้บ่อย
ยายพาวัวที่เลี้ยงมากินน้ำที่เบาะนี้
เด็กก็เลยคุ้นเคยมาเล่นแถวบ่อนี้อยู่บ่อยอะค่ะ

เป็นศพเด็กชายนอนคว่ำหน้าอยู่ บริเวณมุมสระ
ห่างจากขอบสระประมาณหนึ่งเมตร
น้ำลึกพอสมควรครับ

ครับญาติเขาบอกว่าทางนี้

มาเอาวัวมากินน้ำครับ

ครอบครัวได้นำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านค่ะ
คุณยายยังร้องไห้ตลอดเวลาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณยายบอกว่าหลานชายคนนี้ยายเลี้ยงมาตั้งแต่อายุเดือนเดียว

พ่อกับแม่ไปทำงานต่างจังหวัดปกติแล้วเนี่ยเวลาไปไหน
ยายพาน้องนิวไปด้วยตลอดดูแลไม่คลาดสายตา
คือน้องนิวเนี่ยชอบเล่นน้ำเมื่อวานนี้ป้อนข้าวน้องนิวเสร็จ
ช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงคือเป็นเวลาที่หลานต้องนอนนะคะ
ก็เลยฝากน้องนิวเอาไว้กับหลานสาวอีกคนนึงที่อายุสิบเก้าให้ดูแล
คือยายต้องไปเลี้ยงวัวที่ทุ่งนาต้องไปตัดต้นมันสัมปะหลัง

พอตกเย็นห้าโมงเย็นค่ะยายก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาบ้าน
ปรากฏว่าอ้าวไม่เห็นน้องนิวหลานชายก็ถามหลานสาวว่าอ้าวแล้วน้องนิวอยู่ไหน
ทุกคนก็บอกว่าไม่รู้น้องนิวไปไหน โอ้โหก็ช่วยกันตามหานะคะ
สุดท้ายภาพที่เห็นคือน้องนิวเป็นศพลอยอยู่ในบ่อน้ำกลางทุ่งนา
ห่างจากบ้านไปสามร้อยเมตรนะคะยายคือเข่าซุดร้องไห้จนเป็นลม
ยายบอกว่าคือภาพที่มันสลดใจมากก็คือภาพที่เห็นศพหลาน
และเห็นปืนของเล่นที่หลานเล่นอยู่เป็นประจำอะค่ะลอยอยู่ข้างศพหลาน
แล้วปืนของเล่นอันนี้ยายเพิ่งซื้อให้หนึ่งวันก่อนน้องนิวเสียชีวิต
คือน้องนิวอยากได้ ยายก็ซื้อให้ พอยายซื้อให้คือน้องนิวดีใจมาก
เล่นทั้งวันนะคะก็ ทำเสียงปืนวิ่งเล่นกับยาย ครับ
เล่นทั้งวันเล่นกับปืนของเล่นนี้ทั้งวันวิ่งไปเล่นตามทุ่งนาหลังบ้านด้วย
ยายก็คาดว่าน้องนิวคงออกไปวิ่งเล่นแล้วก็ไปเจอเบาะน้ำ
ซึ่งบ่อน้ำน้องนิวก็ค่อนข้างจะคุ้นแล้วน้องนิวก็ชอบเล่นน้ำด้วย
แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่แถวนั้นแล้วน้องนิวคงพลาดตกลงไปในบ่อน้ำอะค่ะ
เขาไวมากเด็กคนนี้น่ะดูทันก็ทันดูไม่ทันก็แป๊บวิ่งเลยแหละ
ถ้ายายดูยายจะวิ่งทั้งวันนั่นแหละนู่นนู่นไปนู่นนู่น
ยายต้องพาขึ้นรถยายขับซาเล้งก็ขึ้นรถก็หัว
บางทีไปดูงัวก็เอาไปด้วยไม่ไว้ใจ
เพราะยายกลัวครั้งนี้ก็ดูไม่ดีไง
เมื่อวานจะนอนแล้วจะเที่ยงแล้วยายไป
เมื่อวานตัดต้นมัน ทุกวันไปผูกตะโงนแล้วก็กลับ
แต่เมื่อวานนี่แหละตัดต้นมันจนเย็น
เห็นขี้โคนไม่ได้ลุงเล่น
ปืนที่ยายซื้อมาให้ เห็นแย่งเพื่อนเขา
วันตายนี่แหละ คุณผู้ชม
พ่อแม่ของน้องนิวที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดแน่นอนนะคะทันทีที่รู้ข่าวก็ต้องรีบกลับมาที่บ้าน
นางสาวนองกมลขุนนำวงอายุยี่สิบเอ็ดปีแม่ของน้องนิวค่ะ
บอกว่าตอนเช้าก่อนที่น้องจะเสียชีวิตยังวีดีโอคอลคุยกับน้องอยู่เลยนะคะ
ยังถามลูกชายเลยว่าทำอะไรอยู่ลูกลูกก็บอกว่ากินช็อกโกแลต
คือน้องชอบชอบช็อกโกแลตชอบขนมซึ่งก็คุยกับลูกทุกวัน
เพราะว่านานนานจะได้กลับบ้านมาหาลูกก็จะมีการถ่ายคลิปลูกชายเอาไว้
เวลาทำงานเสร็จเหนื่อยเปิดดูคลิปลูกชายในโทรศัพท์มือถือ
นี่ค่ะคือคลิปของน้องนิวค่ะคือแม่บอกว่าทำงานเหนื่อยขนาดไหนนะ
เปิดดูคลิปเห็นหน้าลูกชายได้ยินเสียงหัวเราะของลูกนะหายเหนื่อยนะ
แม่บอกก็ดูแบบนี้ค่ะ มีคลิปของลูกชายที่เล่นกับสุนัขตัวโปรด
อ้อยเป็นสุนัขเพศผู้อายุสองเดือนเล่นกันตลอด
น้องก็ชอบช่วยยายทำกับข้าวก็จะถ่ายคลิปแบบนี้ค่ะ
ยายจะถ่ายคลิปแล้วแม่ก็จะถ่ายเก็บเอาไว้
นี่คือสุนัขที่น้องชอบเล่นด้วยชื่อเจ้าอ้อย
คุณแม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุสามสัปดาห์มันเหมือนมีลางไม่ค่อยดีค่ะ
แม่บอกแม่ฝันฝันเห็นลูกชายเนี่ยวิ่งเล่นอยู่แถวบ่อน้ำในหมู่บ้าน
แล้วจู่ก็เดินลงน้ำไป ในฝันคือแม่วิ่งตามแต่ช่วยไม่ทันลูกจมน้ำนะคะ
พอตื่นขึ้นมาก็รีบโทรหายายที่ดูแลลูกชายอยู่
บอกว่าเนี่ยฝันไม่ดีเลยฝันว่าลูกจมน้ำก็ฝากดูแลน้องนิวให้ดีนะ
แม่บอกไม่คิดเลยนะคะว่าสิ่งที่ฝันมันเกิดขึ้นจริงๆน้องนิวจะเสียชีวิตเพราะจมน้ำจริงๆ
คลอดลูกเสร็จก็เอาให้แม่เลี้ยงได้สองถึงสามปีแล้วค่ะ
แม่ก็เลี้ยงคนเดียวมาตลอดส่วนตัวหนูก็ทำงานแล้วก็ส่งเงินมาให้แม่อย่างเดียวค่ะ
แล้วก็เทศกาลอะไรอย่างนี้ก็จะกลับมาหาลูกอย่างปีละครั้งสองครั้งอย่างนี้ค่ะ
โทรมาหาแม่ทุกวันค่ะฝันว่าลูกจมน้ำก็เลยโทรมาหาแม่
บอกแม่ว่าให้ระวังนะอะไรอย่างนี้ฝันไม่ดีกลัว
ก็ ใช่ค่ะไม่คิดว่าจะเป็นจริง
รู้ค่ะเพราะว่าเขาเล่นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ขวบกว่าเขาก็เริ่มเล่นแล้วเริ่มแบบเดินได้เขาก็เล่นแล้วค่ะ
ใช่ ชอบมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ทางครอบครัวจะประกอบพิธีทางศาสนาให้กับน้องนิววันนี้วันสุดท้ายนะคะ

ข้างโรงศพของน้องก็นำช็อกโกแลตนะคะคือน้องชอบ
ไปวางเอาไว้มีอาหารมีนมนี่ค่ะ
จากการชนะสูตรค่ะคือน้องก็เสียชีวิตจากการจมน้ำนะคะ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไร
ว่าน้องคงออกจากบ้านไปวิ่งเล่น
แล้วก็บ่อน้ำตรงนี้น้องก็เคยไปกับคุณยาย

น้องคงจมน้ำพลาดนะคะตกลงไปจมน้ำเสียชีวิต
แล้วก็ไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นพอดีครับ